คดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า
พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพรางศพ

แต่ผู้กระทำผิดถึงขนาดนี้เนี่ย
เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอ
ที่จะ ออกหมายจับ
แม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึงสี่เดือนก็ตาม
แต่เดิมที่เคยวางแผนไว้นะครับในการทำงานสืบสวนสอบสวน
เราถึงวันนี้นะครับ ก็ปรากฏมีเหตุผลความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมในบางส่วน
ท่านอาจจะเคยถามผมว่าเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งความต้องการความคาดหวังเดิมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราครบไปแล้ว
แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม
เพราะเราเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ
แล้วถามว่ามันจะยุติไปเมื่อไหร่นะครับ มันมีอายุความ ยี่สิบ ปี
แม้ว่าแม้ว่าตามระเบียบตำรวจ ถ้าไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้
ภายในหนึ่งปีภายในหนึ่งปี สำนวนการสอบสวนพนักงานสอบสวนต้องส่งให้พนักงานอัยการ
เป็นระเบียบตำรวจนะครับไม่ไม่ได้เป็นกฎหมาย
แต่ว่า ถ้ามีพยานหลักฐาน ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับ
เรามีอายุความถึงยี่สิบปี แล้วเรื่องการสืบสวน
ก็จะทำไป เท่าที่ เราสามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้
นะครับก็ขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการเลิกไม่ใช่
แต่จังหวะเวลาหรือการทำงาน มีผ่อนมีเบามีหนักมีเร็ว
แล้วแต่เหตุผลความจำเป็น นะครับแล้วขอยืนยันว่าเราดำเนินการ
ไปตามหลักกฎหมาย ดำเนินการไปตามมาตรฐาน ของ
กระบวนการยุติธรรมนะครับ ในทางสากลด้วย ขอให้มั่นใจนะครับ
ถึงแม้ว่าจะดูว่าถึงวันนี้ยังตอบคำถาม
พี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย แต่อย่างน้อยก็ยืนยันนะครับ
ว่าเรายังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำงาน ภายใต้ หลักการยึดถือ
ที่ว่าเราทำตามกฎกติกา ไม่มีนอกเหนือไปจากนี้ครับ
สรุปว่าเราเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองนะครับ
อาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดๆ
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบตามข้อหาที่เราได้ตั้ง
ลุงพลเนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ณตอนนี้ลุงพลเนี่ยในในแนวทางการสืบสวนของตำรวจ
ลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับท่านครับ

เนื่องจากที่ผมพูดไปแล้วว่าเราไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใคร

เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแถลงได้เลยว่าเราสงสัยหรือเราไม่สงสัยใครเราพูดไม่ได้
ที่ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมก็ต้องถามว่าใครเป็นคนเอาตำแหน่งนั้นให้
ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับ
ตำรวจเราคงตอบไม่ได้ ท่านผบครับอยากถามนิดนึงว่าน้องชมพู่เสียก่อนขึ้นไปบนภูหรือว่าเสียชีวิตขึ้นไปแล้วเสียด้านบน ว่าไงนะครับไม่ค่อยได้ยิน พันไม้นะครับ
น้องชมพู่เสียชีวิตตั้งแต่ด้านล่างแล้วเอาศพไปทิ้งด้านบนหรือมีชีวิตแล้วขึ้นไปเสียด้านบนครับ
เอาอย่างนี้นะครับ การฟังพยานแบบเนี้ย เราฟังตามข้อเท็จจริงก่อน

ถามว่าตายเมื่อไหร่ อย่างนั้นดีกว่าภาษาชาวบ้าน
ก็ต้องถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ